พูดถึงเลขตัวเลขเนี่ยบอกเลยว่าเลข ยี่สิบเก้านะนะของ ใครหลายๆคนเนี่ยมันแบบมันปังนะมันปัวนะคุณผู้ ชมค่ะ อืม อาเลขอายุใช่ไหม?
ถูกต้องโดยเฉพาะปีที่ ยี่สิบเก้า ของนี่เลยใบเฟิร์นพิมชนกนะคะเป็นเลขสวยจริงๆ
น้องเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็อายุครบ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ก็บอกว่าหนูเป็นสาวเต็มตัวแล้วค่ะ
แป๊บเนาะ นะคะเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะก็น้องเนี่ยก็สวยสมวัยนะจ๊ะ
และเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปีของสาวใบเฟิร์นเลย
เพราะว่าเธอลงภาพเหล่านี้ในเซ็ตพรีเบิร์ตเดย์ค่ะ
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าพรีเบิร์ตเดย์
แล้วก็แท็กไปที่ไอจีของคุณพ่อคุณแม่เธอด้วยนะคะ

ครอบครัวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายกเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้เธอ
เรียกว่าเป็นรอยยิ้มก่อนวันเกิดที่น่ารักนะคะ
แล้วพอวันที่สามสิบค่ะก็คือเมื่อวานนี้

บรรดาแฟนคลับคนรักใบเฟิร์นค่ะ

รวมถึงทำคลิปวิดีโอนั่นแหละโมเมนต์ต่างของเธอ

แล้วก็ยังมีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการค่ะ
แล้วก็อวยพรให้นะคะในปีที่ยี่สิบเก้าของสาวใบเฟิร์นเนี่ยเป็นปีที่ดีค่ะ
มีทั้งสาวปันแท็กพระรันยูชรจินดาโชธนะคะนนกุล
รวมถึงนักแสดงหนุ่มคู่จิ้นด้วยนายนพัฒน์จ้ะ
อันนี้ไม่พลาดนะคะก็จัดรูปนะ
แล้วก็คลิปน่ารักมาอวยพรนะคะ
แฮปปี้เบิร์ตเดย์ให้กับสาวใบเฟิร์นด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันนิดนึงละกันจ้า

นี่ขนาดโชว์เหนียงนะยังสวยอยู่เลยนะคะ

ชุดที่เขาลงไอจีเซ็กซี่มากคุณผู้ชมค่ะ

นะคะโตเป็นสาวแล้วล่ะเนาะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอ happy birthday ให้น้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ

ก็ขอให้ปังปุริเย่ไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะ